สำหรับเนยวรัฐาหรือว่าเนยเนโกจัมนั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้นะก็มีข่าวเรื่องราวความรักว่า
ฝ่ายชายเนี่ยทางครอบครัวไม่ปลื้ม
แต่ล่าสุดจ้านี่ไงคะ

นู่นเลยค่ะฝ่ายชายคุณฤทธิกาชัยค่ะ
ก็ได้ไปขอสาวเนยแต่งงานที่เมืองเพิร์ตเลยค่ะ

คบหาดูใจกันมานานได้ประมาณสิบเดือนค่ะ
งานนี้ทำเอาพี่สาวฝาแฝดอย่างแจมชรัฐา
เพื่อนสาวสุดซีเลยนิวเคลียร์หันศา

พากันกรี๊ดกราดเลยค่ะ
โพสต์โมเมนต์สุดดื่มดำของทั้งคู่ขึ้นไอจีนะคะ
ส่วนนุ่มพิษกาชัยค่ะก็มาแปลกเลย
แสดงความยินดีกับพี่ชายด้วยการโพสต์รูปตัวเอง

แล้วก็นักแสดงหนุ่มเป๊กเปรมณัชนะคะ
พร้อมใจกันเบ้ปากมองบนค่ะ
งานนี้ดูทรงแล้วน่าจะเกิดจากต่อมอิจฉาในความหวานมากกว่านะคะ
เนี่ย แต่เท่าที่ไปอ่านคอมเมนต์หลายคนก็แสดงความยินดีกันเยอะเลยละกันนะคะ
แล้วก็มีเหน็บไปยังคุณพีชด้วยนะคะ
บอกว่าแล้วคู่ตัวเองล่ะกับสาวพลอยหอวังเนี่ยเมื่อไหร่ดี
อย่ามามัวเบ้ปากแล้วก็มองบนนะจ๊ะคู่ของตัวเองนั่นแหละ